สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ เรื่องของเอกสารบางส่วน นะฮะบางส่วนเนี่ยผมจะมอบให้พนักงานสอบสวนไปแล้วเราก็จะยังได้ไปทำอะไรเกี่ยวกับกรณีที่เป็นข่าว ผมก็
มีวัดดังในกรุงเทพหกสิบวัดไม่เป็นความจริงไม่มี
ที่มีอยู่มันก็ปรากฏตามข่าวที่มีอยู่เท่านั้นว่ามันเริ่มต้นจากที่สตง.
พบว่ามีวัดที่มีพฤติกรรมชวนให้สงสัยอยู่ สิบสอง วัด
จะบอกว่าวัดหรือพระผิดไปเสียทั้งหมดก็ไม่ใช่
เอาทรัพย์สิน หรือเงินทอนจากวัดเนี่ยไปเข้าบัญชีคนอื่น
เป็นบัญชีที่ผ่านเป็นบัญชีที่ไปเก็บไว้หรือว่าเอาเงินออกไปซื้อทรัพย์สินอย่างอื่น
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถอะไรอย่างนี้
มีทั้งข้าราชการแล้วก็มีทั้งคารวาส
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้ใช่ไหมคะ
เราเพิ่งจะคุยกันไปเมื่อประมาณสักต้นเดือนมิถุนายนในรายการถามตรงนะคะ
หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าทางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ท่านก็ออกมาให้ข่าวนะคะในการตรวจสอบแต่ว่าจริงแล้วมีหลายหน่วยงานตรวจสอบมาก่อนหน้านี้
แล้วก็เป็นการตรวจสอบย้อนหลังไปหลายปีงบประมาณเหมือนกันนะคะ เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นประมาณสักปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะแล้วก็
การตรวจสอบเนี่ยมีหลายหน่วยงานที่เข้าไปตรวจสอบไม่ว่าจะเป็น กอง บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบที่เราเรียกกันปปปนะคะ
แล้วก็รวมถึงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงด้วย
และก็ในส่วนของพื้นที่แต่ละพื้นที่เองเนี่ยส่วนแต่ละส่วนเนี่ยก็ลงไปตรวจสอบกันเองในพื้นที่ด้วยนะคะ
เรื่องที่มันใหญ่ เพราะว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับศาสนาตรงที่ว่าคนที่อยู่ในศาสนาเองถูกกล่าวหาว่าทุจริตประพฤติมิชอบ
และคนในหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาก็ถูกกล่าวหาว่าทุจริตประพฤติมิชอบ
แล้วอย่างนี้จะอยู่กันแบบไหนคะนี่เป็นคำถามใหญ่ที่กลับเข้ามา
เอาตกลงวัดเกี่ยวไหม พระในวัดเกี่ยวไหม เจ้าอาวาสเกี่ยวไหม การปกครองของคณะสงฆ์เองเกี่ยวไหม
หรือจะโทษเฉพาะคารวาสซึ่งอยู่ในสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเท่านั้นเลยหรือ
ข่าวใหญ่ค่ะคุณผู้ชมจับตากันทุกวัดหารายชื่อกันหมดเลยนะคะออกมาสิบสองวัดเนี่ยค่ะ
แล้วตอนนั้นที่เราจัดรายการมีอยู่หนึ่งวัดในภาคกลางตัวเลขเยอะสุดเลยค่ะคุณผู้ชม
วัดพนันเชิงค่ะเป็นวัดใหญ่เป็นวัดที่นักท่องเที่ยวไปคนไทยไปเยอะนะคะ
แล้วก็เรื่องนี้แหละค่ะยังไม่จบล่าสุดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่มีการเชื่อมโยงกันก็มีคนที่ทั้งเป็นข้าราชการด้วย
แล้วก็ไม่ได้เป็นข้าราชการแต่ว่าเกี่ยวข้อง ก็ทั้งอยู่ระหว่างการติดตามตัว
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วบางส่วนนะคะวันนี้ที่เราจะคุยกัน
เราจะคุยประเด็นหลักก็คือวัดพนันเชิงวรวิหาร
อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหนึ่งในสิบสองวัดที่ถูกระบุตั้งแต่แรก
แต่น่าจะเป็น น่าจะติดหนึ่งในสามของวัดที่หลายคนต้องการจะทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
วันนี้ที่เราพูดคุยกันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการแถลงข่าวโดย ทนาย
ไม่แน่ใจควรจะเรียกเป็นทนายของเจ้าอาวาสหรือทนายของวัดดีนะคะ
แต่ออกมาแถลงข่าวเพื่อจะบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นความบริสุทธิ์ใจของท่านเจ้าอาวาส
แล้วก็ผู้ช่วยรอบกายท่านเพียงแต่ไปเชื่อคนที่ไม่ควรจะเชื่อ
นั่นก็คือคนที่อยู่ในคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ที่สังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
แต่คำถามอยู่ที่ว่าเราเคยคุยกันไว้ว่าถ้าจะเซ็นอะไรถ้าจะทำอะไรอย่างไรก็แล้วแต่
จะโดยตำแหน่งโดยหมวก เจ้าอาวาสต้องรับรู้ทุกอย่างนะคะและต้องรับผิดชอบด้วย
แต่ทำไมถึงแถลงออกมาแบบนี้วันนี้ทุกคำถามที่จะคุยกันค่ะ
เราจะคุยกับที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย วัดพนัญเชิงวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดรสมศักดิ์โตรักษา

ขออนุญาตเรียกคุ้นปากมักจะเรียกทนายว่าทนายแล้วก็ต่อด้วยชื่อนะคะ ยินดีครับ

คำถามแรกค่ะทำไมต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวคะมันเรื่องใหญ่อะไรนักหนาคะ
ทำไมไม่ปล่อยให้เป็นกระบวนการของแต่ละหน่วยงานที่เขาตรวจสอบไปล่ะค
อย่างนี้นะครับว่าตอนแรกเองเนี่ยท่านไม่เคยให้ข่าว

ท่านไม่เคยให้ข่าวเลย ประเด็นอยู่นี้ว่าผู้สื่อข่าว ไปตามท่านเกือบทุกวัน
ไปตามข่าวแล้วก็ท่านก็พูดง่ายว่ามีปัญหาเรื่องนี้
ทั้งที่ ตอนที่ พนักงานสอบสวนปปปเนี่ยท่านก็ให้ความร่วมมือมาตลอด
แต่ตรงนี้ไม่ได้เป็นข่าวตอนนั้นผมยังไม่มารับหน้าที่ตรงนี้
ผมเพิ่งมารับ สิบเก้า มิถุนา ในปีนี้แหละครับ
เพิ่งมารับก็เลยไปสอบไปดูตรวจสอบข้อได้จริง
ทั้งหมดพยานหลักฐานมีอะไรบ้างที่ทำไปแล้ว
แล้วมีหลักอะไรบ้างที่เป็นข้อได้จริง
เรื่องนี้สื่อสนใจ แล้วถ้าเกิดไม่มีการแถลงข่าวเลยเนี่ย
ผู้สื่อข่าวตามไปอยู่ที่กุฏิท่านมั่งที่รอบนั้นทำไมไม่ให้ข่าว
นี่คือประเด็นที่นำมาถึงผม

แล้วกลัวกระทบวัดพนังเชิงด้วย
เป็นวัดใหญ่ ในจังหวัดพระนครศรีธุยาซึ่งวัดมาก
จำนวนวัดมีมากอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

แล้วก็เป็นวัดใหญ่เป็นวัดที่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ไป
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะพระธรรมรัตนมงคลเนี่ย
นอกจากเป็นเจ้าวาดวัดพนันเชิงแล้วเนี่ยยังเป็นเจ้าคณะจังหวัด

สองตำแหน่ง นะคะ เอาอย่างนี้ค่ะเบื้องต้นตอนที่ทนายสมศักดิ์มารับเรื่องนี้เนี่ยค่ะ
สิ่งที่ได้รับการบอกกล่าวก่อนจากจากท่านเจ้าอาวาสเองหรือผ่านใครคะเรื่องราวเนี่ยค่ะ
ก็มีผู้ช่วยเจ้าวาดซึ่งเป็นเลขาท่านนะฮะก็มาให้ข้อได้จริง
และผู้ที่เกี่ยวข้องที่ไปให้ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ก็สอบข้อเท็จจริงทั้งหมด ค่ะ
จากการรวบรวมหลักฐานอะไร คือสิ่งที่พนักงานสอบสวนเนี่ยที่ให้ไปแล้วเนี่ย ค่ะ
ผมก็ไม่ก้าวล่วงละเอาหลักๆที่ประเด็นที่สมควรจะต้องชี้แจง
ถึงความบริสุทธิ์ของท่านว่าท่านมีอะไรบ้างไปทำไงเชื่ออะไร
ใครมีกี่ขั้นตอน สรุปคร่าวๆ ส่วนลงลึกไปรายละเอียดเนี่ยก็ ค่ะ ค่ะ
ผมจะไม่ไม่ก้าวล่วงไปตรงนั้น นี่คือหลักที่การทำงาน
อะไรก็ต้องมาชี้แจงให้สื่อทราบตามขั้นตอน
จึงทำเป็นเพจดีแจกให้ด้วยว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง
มีแจกข่าวนักข่าวด้วย มีแจกข่าวนักข่าว มีแจกนักข่าวว่าขั้นตอน มีขั้นตอนที่ท่านไปทำและเมื่อพบอะไรแล้วท่านจะทำยังไงต่อไปนะครับเนี่ยนี่มีมีพบ ทีนี้ค่ะหลังจากที่มีข่าว
มาตั้งแต่เดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะวัดพนัญเชิงเป็นหนึ่งในวัดต้นๆเลยที่อยู่ในข่าวที่คนต้องการรู้รายละเอียด คือ ครับ
ส่วนหนึ่งเราเห็นว่าเป็นวัดใหญ่แล้วคิดว่าอันนี้ฉันอาจจะใช้ภาษาแบบอย่างเรา
คำถามแรกคือว่ามีการพูดคุยไหมคะท่านเจ้าอาวาส
หรือว่าคนที่บริหารเงินในวัดมีการพูดคุยให้ทนายสมศักดิ์ฟังไหมคะว่า
วัดพนันเชิงที่เกี่ยวข้องอันนี้เนี่ย สิบล้านสองครั้งเนี่ยนะคะคือขอไปหรือให้เองจากพศคะ
อย่างนี้ครับผมกราบเรียนเบื้องต้นว่าวัดวัดพนัญเชิงเนี่ยในขณะปี
ก็มีการสร้างกุฏิทรงไทยเก้าหลังใช้งบประมาณ สี่สิบห้า ล้าน
แล้วก็สร้าง ปรับปรุงทัศนียภาพหรือปฏิสังขรณ์รอบพระวิหารหลวงพ่อโต
อันนี้ใช้งบประมาณหลายสิบล้านรวมแล้วสองอย่างนี่เป็นร้อยกว่าล้าน ค่ะค่ะอืม
งบนี่เป็นงบที่ทางวัดไม่ได้ขอไปนะครับเป็นงบที่ทางทางคุณประนอมทางคุณประนอมเนี่ยมาเสนอให้
ในฐานะที่ของท่านเป็นผู้อำนวยการเขาเรียกว่ากองพุทธ พุทธศาสนสถานอะไรนี่นะครับ
ตามที่ให้ข่าวไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นคนมาเสนอให้เอง
ตามข้อที่จริงที่ปรากฏจาก จากท่านเจ้าวาดและก็ผู้ช่วยนะที่ให้ข้อที่จริงมาอย่างนั้น ค่ะ
มาเสนอตรงมาจากเจ้ากับเจ้าวาดเลย
โดยที่ตั้งใจจะใช้เงินของวัดทั้งหมด
ถูกต้องถูกต้องเดิมทีเพราะว่าท่านมีเงินพระราชเงินของท่านส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
ซึ่งรวมแล้วกุฏิเก้าหลังสี่สิบห้าล้านแล้วบวกอย่างอื่นเข้าไปอีก
งบตอนนั้นที่คิดตั้งแต่ปีห้าห้าเนี่ยวัดพนันเชิงต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะ
ปีห้าห้า ห้าหกนี่จะใช้ประมาณร้อยกว่าล้าน
ปรับปรุงปรับปรุงปฏิสังขรณ์รอบหลวงพ่อโตเนี่ยใช้เป็นไม้หมด
น่าจะประมาณ เจ็ดแปดสิบ ล้าน รวมแล้วประมาณร้อยกว่าล้าน
ประมาณร้อยกว่าล้านตอนนั้นวางแผนไว้ตั้งแต่ปีห้าห้าโดยที่การ
โดยที่การวางแผนนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับงบที่จะได้จากสำนักงานพระพุทธเลยใช่ไหมคะ

เอางี้ดิฉันไม่รู้ว่ารวยแค่ไหนนะวัดน่ะ
คือที่วางแผนเอาไว้ปีห้าห้าห้าหกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเงินวัดเท่านั้นพอไหมคะ
ไม่พอก็ทำไปเรื่อยที่วัดนี่ก็จะทำไปเรื่อย
คำถามคือตั้งใจจะใช้แต่เงินวัด ค่อย
ไม่ใช้ตั้งใจเดิมใช้แต่เงินที่บริจาค
เนี่ยเงินวัดเงินทำบุญเนี่ยใช้ไปทำไปเรื่อย

ค่ะ อันนั้นคือเดิมแล้วใหม่คืออะไรคะ?

เดิมไม่ตั้งใจจะขอจากหน่วยงานอะไร
ที่ทราบจากท่านเจ้าวาดนะท่านจะทำของท่านไปเรื่อยตามงบที่ท่านมีอยู่

ร้อยกว่าล้านบาทสำหรับวัดพนันเชิงนี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กคะ

ทีนี้ค่ะความตั้งใจอยู่ช่วงปี๕๕
แต่ว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยคือ
ซึ่งทางทนายสมศักดิ์เป็นผู้แถลงเองนะคะ
ก็คืองบประมาณที่ได้จากคุณประนอมคงพิกุล
ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองพุทธศาสนสถานของสำนักงานพระพุทธเนี่ยนะคะ ครับ

คำว่าได้ตอนปลายปีห้าหกแปลว่าเป็นงบประมาณของปี ห้าเจ็ด
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมคะไม่เกี่ยวกับแผนของวัดเลยใช่ไหมคะ

คือเขาเป็นเสนอให้เองเพราะขณะนั้นวัดกำลังก่อสร้างกันไป

ตามที่สอบข้อได้จริงจากผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ค่ะทำไมคุณประนอมต้องเสนอให้คะ

คืออย่างนี้ครับเมื่อมาเสนอให้เนี่ย
แล้วก็อย่างที่ที่ให้ข่าวไปแล้วนะครับ

แล้วคุณประนอมเนี่ยจากที่ข้อที่จริงที่ท่านเล่าให้ฟังนะฮะ
บอกว่าถูกกฎหมาย ท่านก็จึงเชื่อ นะฮะ ค่ะ อา
แล้วก็โดยอาศัยที่ไปให้วัดที่ยังยากจนอื่นๆเนี่ย
ท่านจึงเชื่อตรงนั้นเชื่อคุณประนอมนะ
เดี๋ยวนะคะคุณประนอมเข้ามาเรื่องนี้ได้ยังไงคะ

คุณประนอมเดิมทีเนี่ยเขารู้จักเจ้าวาดเดิม
รู้จักกับวัดนี้เดิมนะฮะ เจ้าวาดคนเก่า ค่ะ
แล้วก็รู้จักกับเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน
ก็รู้จักกันแบบไม่สนิทกันมากนะฮะ
ท่านก็เคยคุณประนอมเข้าออกตามที่ผมสอบข้อได้จริงนะฮะ ค่ะ
เขาเข้าออกผมก็ถามว่าเป็นยังไง
เขาเข้าออกมาแล้วก็ทุกคนก็รู้จักคุณประนอมในวัดพนัญเชิง

ว่าคุยกันแบบไหนถึงได้มาสิบล้านบาทคะ?
ท่านเจ้าวาดเนี่ยไม่ได้ได้พูดคุย
เพราะท่านไม่ชอบพูดไม่ชอบไม่ชอบคุย
คุยไม่เก่ง นี่คือเจ้าวาดนะฮะ ค่ะ
เมื่อเสนอมาท่านเน้นตรงนี้
เสร็จแล้วคนที่ดำเนินการต่อนะฮะ

ตกลงกันแบบไหนกับรองประนอมคะ?
ก็ไม่ได้มีการตกลงก็ไปเสนอเองฮะ
งบนี่ไม่ใช่งบที่วัดขอไป

คือพอเดี๋ยวนะคะคุณประนอมโทรมาหาเจ้าอาวาส

ก็คุณประนอมเท่าที่เท่าที่ทราบนะ

แต่ทางวัดเขารู้จักรู้จักเจ้าวาด
ท่านเจ้าอาวาสคุ้นเคยกับรองผอท่านนี้ไหมคะ

แค่รู้จัก รู้จักรู้จักกันเพราะว่า

เป็นอาจารย์ลูกศิษย์กันไหมคะถึงกับขนาดนั้นไหมคะ

ทีนี้คุณประนอมมาติดต่อท่านเจ้าอาวาสรับรับ
คนที่ดำเนินการต่อคือผู้ช่วย

เป็นคนกรอกดำเนินการเกี่ยวเรื่องเอกสาร
แต่ว่าสุดท้ายเวลาเอกสารกรอกเสร็จแล้ว

ทีนี้พอได้เงินสิบล้านมาปุ๊บ

แต่ว่าที่คุยกันคือตั้งแต่ปลายปีห้าหกนะคะสิบล้านบาทนี้เนี่ย โอนโอนเข้าบัญชีวัด โอนเข้าบัญชีวัด
โอนเข้าบัญชีของคนที่มีชื่ออยู่
โอนแปดล้านไปเข้าบัญชีคนชื่อชมพูนุษย์ถูกต้องนะคะ

ตอนเอาแปดล้านออกจากบัญชีวัดเนี่ย

หนังคุณประนอม ทั้งหมดเนี่ยคุณประนอมมาบอกไว้หมดเลยว่า
บอกกับผู้ช่วยว่าทำยังไงแล้วก็ดำเนินการไง
สิ่งที่พระท่านเชื่อเจ้าวาดเชื่อทั้งหมดเนี่ย
เพราะว่าได้คุยกับเจ้าวาดแล้วว่าเจ้าวาดถามว่า
เงินตรงนี้ที่จัดมาให้เนี่ยทำแบบนี้มันผิดกฎหมายไหม
ก็บอกไม่ผิดท่านก็เชื่อเท่านั้นเองนะครับ
เงินขามานะไม่ผิดค่ะแต่ตอนขาออกเนี่ยถามไหมคะ
ว่าเอาไปไหนแล้วทำไมถึงโอนชื่อคนนี้?
มีเขาบอกเลยว่าจะเอาไปช่วยวัดอื่นนะที่ยากจนอยู่นะครับ
แล้วทำไมต้องเข้าบัญชีวัดพนันเชิงก่อนคะไม่ได้ถามกันเลยเหรอคะ
ไม่มีไม่มีก็ไม่ได้ถามตรงนี้เลยก็เชื่อคุณประนอม
ดิฉันย้อนกลับไปใหม่ก่อนที่จะได้งบปี๕๗
ตอนที่คุยกันปีห้าหกก่อนหน้านั้นเลยเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านั้นเคยมีงบประมาณจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ส่วนกลางมาที่วัดพนันเชิงอยู่เรื่อยไหมคะ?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

คือครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ขอไปเหมือนกันแต่ก่อนหน้านี้มีลักษณะงบงบของพศมาให้วัดพนัญเชิงไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นการขอไปหรือไม่ได้ขอแต่เขาเอามาให้มีไหมคะ
ก่อนหน้านั้นผมได้สอบข้อเท็จจริงตรงนี้ไว้นะครับแต่แต่เท่าที่รู้ว่าเนี่ยท่านอธิบายตรงนี้นะครับ
เรียนถามใหม่เท่าที่ทนายสมศักดิ์สอบข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะคะ
ลักษณะการโอนเงินมาแล้วโอนบางส่วนออกไป มันเป็นเรื่องปกติที่ทำอยู่แล้วไหมคะ
คุ้นเคยที่ทำก่อนหน้านี้อยู่แล้วไหมคะหรือนี่เป็นครั้งแรกเลยคะ
อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับผมต้องบอกกับคุณจอมขวัญนิดนึงว่า
ความเชื่อเรื่องนี้ก็ความเชื่อนะฮะความเชื่อว่าคนที่มาแนะนำเนี่ยเป็นถึงตำแหน่งนะฮะ
ตำแหน่งถึงผู้อำนวยการ แล้วท่านบอกว่าท่านท่านคุยให้ฟังนะ ค่ะ
เขามือเหมือนกับเจ้าของเงินมาจัดให้เรา มาจัดให้ทางวัด นะฮะ อ่า ค่ะ
มาจากทางวัดทางวัดเขาจะแนะนำอะไรตอนนั้นเชื่อก็ทำตาม

แปลว่าไม่ได้สงสัยตอนที่แปดล้านออกไป

แล้วไม่ได้สงสัยด้วยว่าแปดล้านที่ออกไปไปอยู่บัญชีชื่อนี้
เขาไม่ได้เพราะคุณประนอมเป็นคนแนะนำให้

แต่ดิฉันย้ำนะคะทุกเอกสารที่มีการรับมาและออกไปเนี่ย

และมีลายเซ็นท่านทุกขั้นตอนที่ต้องใช้ลายเซ็นถูกไหมคะ

เพราะโดยตำแหน่งแล้วเนี่ยยังไงเจ้าอาวาสต้องเซ็น

ทีนี้อันนั้นยังไม่หมดมันมีอีกก้อนหนึ่งอีกสิบล้านหนึ่งที่เข้ามา
ล้านอีกสิบล้านที่ต่อเนื่องกันมาคือมาตอนปี

ปลายปี ห้าเจ็ด ซึ่งเป็นงบประมาณปี ห้า

โดยคุณประนอมก็มาคุยกับเจ้าอาวาสเหมือนเดิมเหรอคะ ใช่ครับ

ก็คุยกันเพราะว่าขณะนั้นเนี่ยทางวัดเนี่ย
ทางวัดเนี่ยยังสร้างอะไรไม่เสร็จก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ ค่ะ

ไม่ได้ขอครับไม่ได้ขอหลัก ข้อที่จริงเป็นอย่างนั้นเลย อ่า
ค่ะทีนี้ตอนปลายปีห้าเจ็ดที่คุยเป็นงบปีห้าแปดเนี่ยนะคะ
ตอนมาสิบล้าน มาแบบเงินสด ใช่ไหมคะ?

เข้าบัญชีวัดเหมือนกันสิบล้านโอนเข้า
ล้านที่สองโอนเข้าบัญชีวัดเหมือนเดิม

ท่านเจ้าอาวาสรับรู้แต่ว่ามีคนอื่นจัดการให้

ค่ะ แต่สิบล้านหลังนี้เนี่ย
มีการเอาห้าล้านออกจากบัญชีวัดพนันเชิง

ตัวคุณอันนี้คราวนี้ตัวคุณประนอมเลย

ครั้งละสิบล้านที่เข้าบัญชีครั้งแรกออกไปโดยการโอนไปให้บัญชี
คนที่ชื่อชมพูนุษย์แปดล้านเนี่ยนะคะ

เอาห้าล้านออกจากสิบล้านไปเป็นเงินสดให้ตัวรองผอประนอมเองเนี่ยนะคะ
ตำแหน่งพูดง่ายคือตำแหน่ง
เรียนย้ำใหม่ในระหว่าง สิบล้านแรกกับสิบล้านที่สอง ระหว่างปีนี้ค่ะมีการพูดคุยกันไหมมีมีความมีความคุ้นเคยกันมากขึ้นไหมคะ
ไม่เลยคือท่านเองเนี่ยพระเป็นเป็นพระผู้ใหญ่ไม่ค่อยพูด
ท่านเป็นคนพูดไม่ไม่ไม่ค่อยพูดกับใครฮะ ท่านไม่ค่อยพูด ค่ะ

คือท่านเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าท่านรู้จัก
และเป็นตำแหน่งหน้าที่ท่านเชื่อนะฮะท่านเป็นคนพระที่เชื่อ
พระนี่ท่านอยู่ทางธรรมมาตลอด ค่ะ

ท่านเชื่อว่าตำแหน่งหน้าที่ขนาดนี้
แล้วโดยเฉพาะสำนักงานพระพุทธศาสนา
เนี่ยก็เหมือนกับที่ปรึกษาท่าน
ที่ปรึกษาทำนู่นทำนี่อะไรให้ท่าน เกี่ยวกับ สงฆ์ เข้าใจ ค่ะ
แล้วไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ที่ฉันถามนอกเหนือจากหมวกของเป็นท่านเจ้าอาวาสวัดพนันเชิงแล้วเนี่ยนะคะ
ท่านยังเป็นเจ้าคณะจังหวัดด้วย ถูกต้องครับ พอมาตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดเนี่ย
จะปฏิเสธลำบากกว่าไหมคะทนายสมศักดิ์
ที่จะไม่รู้เลยว่ามันอาจจะมีความน่าสงสัย
เพราะว่าตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยเป็นลักษณะของการบริหารของสงฆ์เลย
ถ้าจะบอกว่าไม่รู้ไม่สงสัยไม่เอกใจหรือไม่ให้ใครไปตรวจสอบซ้ำเลยเนี่ย
มันอาจจะแปลกเพราะว่าพระสงฆ์ไม่ได้มีแค่หมวกเดียวนะตอนนี้
โดยเฉพาะถ้าเป็นพระสงฆ์ทำงานบริหารนะคะ
คืออย่างนี้งานบริหารเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของทางธรรมเนี่ยทางโลกท่านไม่ค่อยได้ชินหรอกครับ
คราวนี้ทางโลกเนี่ยท่านก็พึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนา ค่ะ
คนที่ท่านพึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ท่านพึ่งเนี่ย
ท่านก็คิดว่าไม่น่าจะพูดอะไรที่มันไม่ใช่นะฮะ
ท่านท่านพูดกับผมเนี่ยฮะ ท่านเชื่อ นะครับ ค่ะ อ่า
เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะคุยกับทางปปป.
ซึ่งเป็นคนที่ตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
คำถามใหญ่ก็คือว่าถ้าโดยพฤติการแล้วปฏิเสธว่าไม่รู้จริง
ไม่ได้สงสัยเชื่อใจตามตำแหน่งของคนที่ติดต่อ
คำถามก็คือว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับพระสงฆ์รูปใดก็ได้
ก็ใช้การปฏิเสธแบบนี้ได้ทั้งหมดหรือเปล่า

สนับสนุนโดย Camry Hybrid คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร
ตำรวจตรีกมลเหรียญราชานะคะผู้บังคับการปราบปราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิ
ชอบ หรือว่าเราเรียกกันสั้นๆว่าปปปนะคะ ผู้การสวัสดีค่ะ ครับครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ ผู้การคะวันนี้เป้าเราเนี่ยอยู่ที่เฉพาะวัดพนัญเชิงก่อนนะคะ เนื่องจากเป็นเป็นวัดใหญ่ที่หลายคนสนใจด้วยแล้วก็เพิ่งจะมีการ
ครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปกับสื่อมวลชนตั้งแต่
ต้นว่าเราทำการสืบสวนในเบื้องต้นนะฮะ
แล้วเราก็สอบสวนรับคำร้องทุกข์ก็ส่งให้
กับสำนักงานปปชเพื่อดำเนินการต่อแล้วครับประมาณนั้นนะครับ
แล้วก่อนที่จะหลุดจากมือปปไปปปชเนี่ย

ก็ชี้แค่คนที่รับเงินคืนไปจากวัดเนี่ย
ไปจากวัดเนี่ยเราก็ให้มาร้องทุกข์นะ
แจ้งทางท่านผู้อำนวยการ
พระพุทธศาสนาแห่งชาติท่านมาร้องทุกข์
เป็นเงินงบประมาณมันจะกลับออกมาไม่ได้อยู่แล้ว

คนพิจารณางบตัวนี้ลงไป
หรือว่าคนเอาเงินคืนมาเนี่ย
ในตรงนี้ต้องพิสูจน์เจตนาว่า
คนเหล่านั้นมีเจตนาในการกระทำผิดหรือไม่อย่างไรถ้าผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับ
ผู้ผู้การคะเท่าที่ได้ข้อมูลที่คุยกับทางทนายสมศักดิ์นะคะที่ปรึกษาของทางวัดพนัญเชิงเนี่ย
ที่จะมีรายชื่ออยู่เกี่ยวข้องกับวัดพนันเชิงเนี่ยคือมีรองผอประนอมคนนี้นะคะ
แล้วก็ชื่อของคุณชมพูนุษย์ซึ่งเป็นบัญชีรับโอนไปแปดล้านแรกนะคะ
แล้วก็รวมถึงลายเซ็นต์ท่านเจ้าอาวาสนะคะ
และก็อาจจะมีคนที่รู้เห็นด้วยก็คือคนที่เป็นผู้ช่วยท่าน
หรืออื่นอาจจะมีอีกบวกเนี่ยนะคะ
คำถามคือตรงนี้ตอนที่หลุดจากมือปปแล้วส่งงานต่อไปปปช
มีชื่อใดเกี่ยวข้องอยู่ในวัดพนันเชิงบ้างไหมคะ
เราคงไม่ไปก้าวร่วงนะครับว่าในการพิจารณาของเรา
หรืออาจจะเป็นไปในทางเดียวกันเนี่ย

ว่ามันมันเป็นเรื่องที่อยู่ในอำนาจของปปชไปแล้ว

ถ้าเป็นการพูดคุยก่อนที่ผมจะส่งสำนวนไปเนี่ย

เพราะว่าสำนวนการสอบสวนยังอยู่กับผมอยู่
ตอนโดยหมวกและมีลายเซ็นอยู่ในเอกสารที่เกี่ยวข้อง แต่บอกว่าโดยพฤติการแล้วเนี่ยไม่รู้เลยแค่เชื่อใจเขา
ถ้าชี้ว่าเรื่องนี้ผิดจริงเจ้าของลายเซ็นเนี่ยผิดด้วยไหมคะ?
อันนี้ต้องอยู่ที่การพิจารณาของปปชแหละครับ
ผมไม่สามารถที่จะพินาส่วนนี้ได้
เพราะว่าหลักฐานตรงนี้เป็นหลักฐานในคดีครับ
การจะให้การของผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้
พยานหลักฐานในคดีเนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้ให้พนักงานสอบสวนพิจารณา
ว่าผู้ต้องหาหรือว่าคนที่ให้การหรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยผิดหรือไม่
หรือจะเป็นผู้ต้องหาหรือไม่นะครับ

ผมพิจารณาแค่คนที่รับเงินกลับมาเท่านั้น
เพราะเราเนี่ยมีอำนาจการสอบสวนแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะฮะ
แต่ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นมันมีประกอบอยู่แล้วครับ

แต่ว่าผมก็เรียนว่าเอาที่ที่เราเชื่อว่า
เกิดการกระทำผิดก่อนส่วนการขยายผลต่อไปในการสอบสวน
มันยังมีขั้นตอนอีกครับที่จะต้องต้องทำ
ผู้การคะในแง่ของการสอบเรื่องนี้แล้วเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ด้วยเนี่ยนะคะ
คนที่จะชี้ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวผิดไม่ผิดเนี่ย
ต้องปปหรือปปชนี่ชี้ได้เลยไหมคะ

ก็ถ้าเป็นพระนะฮะ
พระสงฆ์เนี่ยตามพรบของสงฆ์เนี่ยก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ตามพรบ
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐแต่ว่าถ้าเป็นกฎหมายของปปชเองเนี่ย
เจ้าวาดไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายป
ปปชไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐตามกฎหมายปปช.
แต่ว่าถ้าทำผิดร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐในกรณีนี้นะฮะ
ถ้าสมมุติว่าทำผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐ
ปปชก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้เลยครับ
แล้วการที่จะมีผลสมมุตินะคะสมมุติว่าเรื่องใดก็แล้วแต่
ว่ามีพระสงฆ์ที่เกี่ยวข้องแล้วถูกชี้ว่ามีมูล

คำถามคือคนที่ คนที่จะชี้ว่าพระสงฆ์รูปนั้นต้องรับผิดชอบแบบไหนเนี่ย

คือก็ต้องส่งเรื่องไปที่มหาเถระสมาคมอีกทีป่ะคะ?
ไม่ใช่ฮะอยู่ที่พนักงานสอบสวนครับ
สำนวนการสอบสวนเนี่ยจะอยู่ที่พนักงานสอบสวนพิจารณาว่า
ใครกระทำผิดบ้างครับ

ไม่ใช่อยู่ที่ทางนู้นครับเรื่องคดีนะฮะอยู่ที่พนักงานสอบสวนครับ
ค่ะตอนที่ผู้การดูแลคือหมายถึงตอนที่เป็นงานของปปปนี่
หาหลักฐานพยานยากไหมคะ?
แต่หลังจากที่ได้มีการดำเนินการ สารงานบางส่วนกับในส่วนของพ

ที่เราเอามาประกอบก็ง่ายขึ้นนะ

สิ่งที่เราเห็นว่ามีการทุจริตเกิดขึ้น

เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราจะต้องสอบสวน

ตอนนี้ตอนนี้คนที่จะตามตัวผู้ที่

ยังเป็นของปปอยู่ต้องหรือว่าต้องเป็นของใครคะ?

อย่างนี้ท่านหมดงานแล้วสิคะ

ต้องดำเนินคดีนะฮะเพราะว่า
เราไม่อยากให้คนที่

นะฮะเห็นคนเหล่านี้เนี่ย

เนี่ยต้องต้องถูกดำเนินคดี

ตอนที่สืบเอางี้ตอนที่สอบเลยดีกว่า

ทางวัดพนันเชิงเนี่ยส่งใครมาให้ข้อมูล
หรือว่าเราไปสอบใครที่วัดพนันเชิงบ้างคะ
เราไปสอบ ท่านเจ้าวาดที่วัดเองครับ

เราไปสอบสองรอบครับ ค่ะ

ก็ท่านเจ้าวาดครับเท่านั้นครับ

ส่วนลูกน้องผมอาจจะไปสอบสอบคนอื่นในวัน
คือเราไปวันที่ผมไปเนี่ยผมไปวันเดียวครับ อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอาจจะมีอีกใช่ไหมคะ อ่า ใช่ครับ

ขออภัยค่ะผู้การเดี๋ยวไว้ยังไง

ทนายสมศักดิ์ขอความรู้ทางกฎหมายเช่นเดียวกันค่ะ
สมมุติว่ามีการพิสูจน์แล้ว
ผิดไม่ผิดเนี่ยจะอยู่ในขั้นตอนตามปกติเลยใช่ไหมคะ?

เกี่ยวคือคราวนี้เขาเรียกว่า

ทางโลกนี่ก็ใครผิดตามประมวลกฎหมายอาญา

เพราะว่าเจ้าคณะจะก็เจ้าอ่า
วัดเนี่ยเจ้าวาดเนี่ย ก็เป็นเจ้าพนักงานตามปวิยานี่คือหลักก่อน
ก็มีสิทธิ์ดำเนินการทั้งนั้นปปชเนี่ยอย่างที่ท่านผู้การพูดเนี่ย
ถ้าวัดไปร่วมนะฮะก็ในฐานะร่วม นะฮะ หลักคือเจ้าหน้าที่
แต่ถ้าวัดเข้าไปร่วมหรือเจ้าวาดเข้าไปร่วม
เจ้าวาดไปร่วมคนใดคนหนึ่งไปร่วมก็ถือว่าร่วม
ร่วมนี่คือหลักหลักปชเขาจะพิจารณาเจ้าที่ของรัฐ
นี่คือหลักก่อน ใครจะมีส่วนร่วมไงก็สามารถปปชพิจารณาได้หมด
คือแสดงว่าตอนนี้งานอยู่ที่ปปช ครับ
ชี้ไม่ชี้อยู่ที่ปปช ใช่ไหมคะ ถูกต้อง
ซึ่งทราบไหมคะว่าขั้นตอนตอนนี้ของปปชที่จะต้องการจากเว็บพนันเชิง
คือจะต้องมีการเรียกสอบหรือไปสอบอะไรเพิ่มเติมไหมคะ?
คืออย่างนี้ฮะทางวัดในฐานะที่ผมเข้าไปแล้วเนี่ย
ผมก็พยายามรวบรวมเอกสาร ซึ่งเราพร้อมจะร่วมมือ อำนวยความสะดวก ค่ะ
ให้กับการสืบของถ้าเกิดเป็นปปชนะฮะ
ทุกหน่วยงานนะไม่ใช่ว่าปวช เราพร้อมฮะทางวัดนี่พร้อมหมด
นอกเหนือจากหน่วยงานที่ตรวจสอบไปที่วัดพนันเชิงแล้วเนี่ยนะคะ
ทางพศสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติส่วนกลางนะคะ
ตัวรองประนอมเนี่ยได้โทรหาท่านเจ้าอาวาสหรือลูกศิษย์รอบกาย
หรือว่าพระผู้ช่วยรอบตัวท่านเจ้าอาวาสไหมคะ?
อันนี้ไม่ไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงตรงนี้ผมจะเจาะลึกในประเด็นนี้เลยอ่า
ไม่ทราบเลยว่ามีการติดต่ออีกไหมหลังจากที่มีการตรวจสอบแล้วเป็นข่าวใช่ไหมคะ

ตอนนี้ยังไม่มีใครนะท่านเจ้าอาวาสมาใช่ไหมคะ
ว่าจะมาสอบเพิ่มหรือให้ส่งเอกสารเพิ่มหรือหรือจะนิมนต์ท่านไป ก็ก็คือ
คือเท่าที่ทราบจากจากจากเมื่อกี้ท่านผู้การก็พูดแล้ว ท่านก็ให้ข้อที่จริงเท่าเท่าที่ท่านมีอยู่ฮะ ค่ะ
ก็จริงอย่างนั้นนะครับเท่าที่มีอยู่ ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะอีกหนึ่งท่านที่เราจะพูดคุยกัน
คือผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเต็มๆนะคะคุณผู้ชม
เพราะคนในเอาด้วยสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราสอบถามจากพันตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์นะคะ
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะผอ.สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ค่ะผอค่ะดิฉันถามแบบนี้ก่อนนะคะ
คือหลังจากที่มีการแถลงข่าวจาก ทีมทนายของวัดพนันเชิงเนี่ยนะคะ
ก็มีการไปแจ้งความด้วยเมื่อวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมานะคะ
ก็แจ้งความกับลูกน้องท่านนะคะเดี๋ยวดิฉันเริ่มงงคดีนี้แล้วนะคะ
ตกลงตกลงใครเป็นผู้เสียหายใครจะแจ้งความดำเนินคดีกับใครกันคะ
หลักผู้เสียหายนะครับตามมาตราสองวิอาญาเนี่ย
หมายถึงบุคคลผู้ได้รับความเสียหายจากการกระทำผิด ฐานใดฐานหนึ่งนะครับ ค่ะ อืม
และหลักนี้ก็ได้ถูกแปลความโดยคำพิพากษาศาลฎีกาว่า นอกจากจะได้รับความเสียหายโดยตรง
แล้วจะต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับ ก็หมายความว่า คนที่จะเป็นผู้เสียหายที่จะมีอำนาจร้องทุกข์ ค่ะ
และคำร้องทุกข์ที่ที่สำคัญก็คือคำร้องทุกข์ที่ใช้กับความผิดต่อส่วนตัว
ที่เรียกว่าความผิดฐานยักยอกช่อโกงอะไรอย่างนั้นนะครับ
ซึ่งถ้าไม่มีคำร้องทุกข์พนักงานสอบสวนจะดำเนินคดีไม่ได้เนี่ยนะครับ ค่ะ
ต้องเป็นผู้เสียหายตามกฎหมายมาร้องเท่านั้นนะครับ
นั่นก็คือถ้าผู้เสียหายมีส่วนในการกระทำผิดด้วย
คนนั้นก็ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับ หลักเป็นอย่างนี้ครับ
คำถามเรื่องนี้ใครเป็นผู้เสียหายครับ ค่ะ คือแล้วแล้วถ้าเชิญค่ะเชิญท่านต่อค่ะ ครับ
เอาการกระทำนะครับ ประกอบด้วยการ โอนเงินมานะครับ
นะครับหลังจากนั้นมีการโอนเงินออก

ผู้ที่รับเงินต่อไปคือเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นการกระทำความผิด

ผู้กระทำสองคน

ครับ ผอคะเชิญค่ะ
อ๋อเรียนขอถามแทรกขอถามแทรก ร่วมร่วมมือ

ถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง

เขาข้อหาช่อโกง

เขาเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยไหม

ความผิดฐานช่อโกงเป็นความผิด

พนักงานถ้าคำร้องทุกข์ไม่ถูก

นะครับ ทีนี้มาดูนะครับดิฉันถามภาษา
ความผิดในการกระทำครั้งนี้

มีผู้ดำเนินคดีแล้ว

บุคคลจะไม่ได้รับความเดือดร้อน
สองครั้งในการกระทำครั้งเดียว
หลักนี้เป็นหลักในกฎหมายลาติน

บุคคลจะไม่รับผิดสองครั้งในการกระทำครั้งเดียว
และปรากฏในรัฐธรรมนูญสหรัฐที่เรียกว่า Double Jeopardy ผอ.
พอค่ะขอนิดเดียวขอนิดเดียวดิฉันความรู้น้อยนะคะขออนุญาตถามแบบบ้านเลยเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าที่ทางวัดเนี่ยนะคะเจ้าอาวาสมอบอำนาจ
ให้ทีมกฎหมายเขาไปแจ้งความร้องทุกข์กับ
คุณประนอมเนี่ยนะคะข้อหาช่อโกงเนี่ย
พอกำลังจะบอกดิฉันว่าทำไม่ได้เหรอคะ?
อ่าผมไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้ครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะกล่าวหากันครับ

ครับแต่การกล่าวหานั้นจะไปสู่การดำเนินคดีที่สมบูรณ์ได้หรือไม่อีกเรื่องหนึ่งครับ
ค่ะทีนี้ การทำไปเนี่ยจะมีผลทางใด นะครับ
ทีนี้มีการเป็นการแก้ตัวไงครับว่าไม่เจตนาไงครับ

เดี๋ยวดิฉันลองถามว่าดิฉันเข้าใจท่านถูกไหม
เดี๋ยวจะหาว่าทำให้แบบว่าปะทะกันนะคะ
คือท่านกำลังจะบอกว่าไปแจ้งความได้เป็นสิทธิ์ของเขา
แต่โดยหลักกฎหมายแล้วที่ท่านอธิบายมาทั้งหมด
กำลังจะบอกว่ามันแจ้งความแบบนี้ไม่ได้
ที่ทำแบบนี้คือแก้เกี้ยวเหรอคะนี่คือความหมายป่ะคะ
จะไม่บังอาจใช้คำนั้นนะครับ
เป็นธรรมดาของผู้ต้องหาด้วยกันเองนะครับ
จะต้องหาทางปัดความรับผิดชอบในรูปของคำซัด
ซึ่งในทางพยานหลักฐานถือว่ามีน้ำหนักน้อย
และถ้าอยู่ในคดีเดียวกันต้องห้ามรับฟังตามมาตราสองร้อยสามสิบสองวิอาญา
ค่ะได้คำตอบได้คำตอบค่ะพอขอไปอีกหนึ่งข้อ
การที่มีทีมกฎหมายของวัดเนี่ยนะคะไปร้องเรียนต่อผอเองอะค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ผอได้รับเรื่องไว้แล้วถูกไหมคะ
รับเรื่องแล้วเดี๋ยวเราดำเนินการต่อครับ

อันนี้ดิฉันเพิ่มเติมตกลงแล้วรองผอประนอมเนี่ย
ทุกวันนี้ยังไปทำงานอยู่หรือเปล่าคะ?

แล้วท่านก็พบหน้ากับรองผอตลอดเลยเหรอคะ
ถ้าเจอเดินเจอกันก็พบครับก็ทักทายกันตามปกติ

เพราะเราตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วครับ

ค่ะอันนี้อันนี้ขอความรู้นะคะเพราะเวลาปกติมีใคร
ก็แล้วแต่ถูกตั้งข้อสงสัยใดก็แล้วแต่และอยู่ระหว่างสอบ
ปกติจะไม่ค่อยเห็นอยู่ในตำแหน่งต่อ

อันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเหรอคะ เอาละครับ สิ่งที่ท่านพูดเนี่ย เป็นการกระทำทางปกครอง เพราะอะไร ครับ เป็นการออกคำสั่ง ค่ะ
เพื่อจำกัดสิทธิและเสรีภาพตามกฎหมายต้องมีกฎหมายให้อำนาจ เพราะนั้นการทำการกระทำอย่างนั้นต้องเป็นต้องมีกฎหมายให้อำนาจก่อน นั่นก็คือขณะนี้อยู่ในขั้นตอนสอบค่ะ ค่ะ
วินัยหรือยังยัง อยู่ใน ขั้นตอนสืบสวนข้อเท็จจริงก่อน แล้วไปสอบสวนวินัยเมื่อเข้าขั้นสอบสวนวินัยแล้ว อ่า ค่ะ
คำถามต่อมาจะพักได้ไหมต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของกฎหมายก่อนครับ
คือยังไม่ถึงที่จะพิจารณาว่าเด้งไม่เด้งใช่ไหมคะใช่ครับ
ใช่ครับมันจะเป็นขั้นแล้วก็เรื่องนี้เนี่ย
เราเห็นว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินกับทอง
เราจึงไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องไปรับผิดชอบเรื่องเงินทองต่อไป
ค่ะผอค่ะดิฉันขอคำถามสุดท้ายนะคะแต่ขอท่านกระชับนิดนึงนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะเท่าที่ฟังข้อมูลจากทีมกฎหมายของวัดเนี่ย
สรุปความได้ว่าเจ้าอาวาสเชื่อรองประนอมทุกอย่าง
ไม่ได้เอกใจสงสัยว่าจะมีการทุจริตประพฤติมิชอบ
ถึงแม้ว่าจะมีลายเซ็นท่านเจ้าอาวาสก็ตามแต่เกิดจากความเชื่อใจ
คำถามคือว่าอย่างนี้เนี่ยเจ้าอาวาสจะผิดด้วยเหรอคะ?
ก็เชื่อก็เชื่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะคะ
เอาละครับ บุคคลอ้างตนว่าไม่รู้กฎหมายได้ไหมครับ
แต่ว่าความไม่รู้ความไร้เดียงสาเนี่ยสามารถเป็นเหตุให้บรรเทาโทษได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง
อีกอันหนึ่งถ้าจะช่วยท่าน ก็ขอให้พนักงานสอบสวนกันท่านเป็นพยานสิครับ
เพราะเรื่องนี้เข้าหลักเกณฑ์การเป็นพยานการการผู้ต้องหาเป็นพยานหรือเปล่าลองพิจารณานะครับ
อันที่หนึ่ง ท่านใช่เป็นตัวการใหญ่ไหม ค่ะ ค่ะ
อันที่สอง มีพยานหลักฐานอื่นหรือเปล่า
ถ้าไม่มีก็เข้าข้อที่สองข้อที่สามท่านให้การเป็นสัตว์หรือเป็นประโยชน์ไหม
นี่ข้อหลักสามประการนี้อยู่ในระเบียบการดำเนินคดีอาญาของคณะไอ้ของพนักงานอัยการและก็อยู่ในระเบียบการตำรวจค่ะ
ไม่เกี่ยวกับคดีของตำรวจนะครับ หลักแบบนี้นะครับ และเป็นหลักที่ใช้กันอยู่นะครับ เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะได้ครบทุกประเด็นด้วยเวลาจำกัดนะคะผอขอบพระคุณมากนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
เหลือสองนาทีค่ะดิฉันขอใช้คำง่ายแบบนี้
คือการไปแจ้งความหรือแม้กระทั่งร้องตัวผอเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ถูกสารสั่ง ท่านเนี่ยชี้นำท่านผอศาสนาคนนี้เป็นนักกฎหมาย
มาชี้นำอย่างนี้ได้ยังไง เพราะอย่างนี้ภาพพจน์ เมื่อกี้พูดฟังอยู่ด้วยกัน อืมอะ
ก็ยังบอกว่าอย่างนี้เป็นการแก้ตัวหรือเปล่าถูกต้องไหมท่านบอกอย่างนี้ต้องผิดเป็นหลักการ
พูดอย่างนี้ก็นัยยะก็หมายความว่าเจ้าวาดเนี่ยจะต้องมีความผิดด้วย
ท่านพูดอย่างนี้นะฮะ ตอนที่ตอนที่ต่อไปเนี่ยท่านคงคาดเคลื่อน
ประเด็นของผมที่ไปแจ้งความเนี่ยคือประเด็นในนามของวัด
วัดเป็นนิติบุคคล ส่วนเงินตรงนี้เป็นเงินหลวง ไม่ใช่เงินของคนใดคนหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
ก็นำไปสู่การฟ้องศาลศาลเอ่อเครื่องอะไรนะ ศาลอะไรนะศาลทุจริต
ได้แต่ส่วนของวัดเนี่ยแจ้งความในนามของเงินของวัดในฐานะครอบครองเงินหลวง

คนละเรื่องเลยแกเขาสับสนเลยคนละเรื่อง
เวลาหมดแต่ได้ประเด็นเมื่อสักครู่นี้
นะคะเดี๋ยวไว้คืบหน้ามาใหม่ค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณ มากสวัสดีครับ สวัสดีครับกราบขอบพระคุณ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะยังไม่จบนะคะนี่แค่วัดเดียวในสิบสองวัดนะคะ